สวัสดีครับท่านครับ

กงเล่าคุยการเมืองด่าลุงตู่ฟันเลือดสาด

เรื่องอะไรที่ไม่คุยในวงเล่าบ้าง

เรื่องเงินทั้งยืมและทวง

ไม่ได้ อ่า เฮ้ย ดอม เรื่องผู้หญิง เดี๋ยวเหรอ จริง ไม่พี่เบิร์ตบอกมาเนี่ยถามว่าเขาไม่คุยกันเหรอเรื่องพวกเนี้ยถ้า
ไม่คุยก็ไม่มีอะไรคุยเลยนะ คือน้ำแข็งอาคาใจตั้งแต่เปิดแล้วบอกเรื่องผู้หญิงเรื่องผู้ชายไม่คุยในวงเล่า
ไม่ใช่ก็คุยแหละแต่ถ้าคนมันยับยั้งชั่งใจได้แยกได้มันก็มันก็ไม่มีปัญหา

ที่ระยองคนงานก่อสร้างตั้งวงดื่มเหล้า
คนหนึ่งชอบพลเอกประยุทธ์คนหนึ่งแช่งพลเอกประยุทธ์

ไม่ยอมหรอก ถ้ามึงยอมมึงพอเลยนะ พยายามฆ่าได้เลยใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเพราะมันมาลุมกันเลยอะ โห สุดยอดว่ะคือเอามือป้องไงคะคือป้อง
โอ้โหพี่เบิร์ตเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่บอกอะไรนะคนนึงชอบคนนึงแช่งแต่ที่แน่ๆโชคเลือดค่ะ เลือดเลย
นายกฤษดามโนวงอายุห้าสิบสองบ้านเดิมเป็นคนนครสวรรค์นั่งอยู่หน้าบ้าน
เลือดโชคครับเลือดโชคทั้งตัวกู้ภัยรีบประถมพยาบาลเลย
แผลทั้งหมดมีแปดแผลด้วยกัน
แขนถูกฟันสองแผลที่หัวหนึ่งแผลที่แทงตามลำตัวอีกประมาณห้าแผล
เคราะห์ดีฮะขนาดนี้ยังมีเคราะห์ดีเหรอ

ยังพอมีสติคุยได้นะครับแต่เสียเลือดมากรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
รักษาบาดแผลทันทีเลยห้ามเลือดด้วย
เหตุเกิดช่วงบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวานครับ
สอบสวนในต่อยอายุเจ็ดสิบสองปีเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
ทั้งนายกิจสดากับคนที่แทงที่ฟันเนี่ยนะ
โดยนายกิจสดาเนี่ยเป็นลูกน้อง
ส่วนคนที่มีมีดเป็นหัวหน้ามานั่งดื่มเหล้ากัน
คือตอนแรกจะคุยกันเรื่องฝากคนเข้าทำงาน
แต่ปรากฏว่าพอเล่าเข้าปากปั๊บ

ฝ่ายหัวหน้างานเปิดประเด็นแล้ว
ผมนี่ชอบการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ใครไม่เห็นด้วยแต่ผมเห็นด้วยผมชอบใช่ไหม นี่และยิ่งตอนนี้ท่านเป็นแม่เจ้าภาพการประชุมผู้นำเอเปกวันนี้ไม่ว่างเลยนะผมบอก
กิจสดาไม่เห็นด้วยกิจสดาก็ตอบโต้กันไปมา

หัวงานหัวหน้างานกลับมาพร้อมกับพักพวกสี่คน

จนกิจสดาฟุบจมกองเลือด
แล้วทั้งหมดก็ขี่รถหนีไปฮะ
กลับไปแล้วไปตามพวกมา ครับครับ ตามพวกมาที่หาคนพอออกมาที่โอ้โห
ไม่ทางงานเลยทีนึงอย่าออกอย่ายุ่งนะ อ่าใช่ หัวครูเราด้วย

คู่แล้วแล้วทีนี้คุยเรื่องการเมืองหรือไปเรื่องใครเรื่องนายก อ๋อเรื่องนายก เรื่อง กันทั้งคู่ละ ใช่ใช่ ใช่ แสดงบอกโอ้นายกท่านนายกออกมาก็ตายมานั้น

นะส่วนหัวหน้างานฝ่ายคนรักพลเอกประยุทธ์

พวกก็หนีไปนะฮะ
แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะแช่ง

จะติดตามมาดำเนินคดีทั้งหมด

ไอ้พวกทีมฟุตบอลเนี่ยอย่าขิง
เยอะเอออย่าขิงกันเยอะ